คดีที่หลายคนจับตามองแล้วก็ให้ความสนใจ
ที่เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีกับกลุ่มวัยรุ่น
ที่รุมกันทำร้ายร่างกายเยาวชนวัย สิบเก้า ปีจนเสียชีวิตค่ะ
ล่าสุดมีผู้ต้องหาเข้ามอบตัวเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วนะคะ

นายพงวิทย์เทพกาวีระหรือว่าวิทย์อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ
ถูกศาลจังหวัดกาญจนบุรีออกหมายจับข้อหาร่วมกันฆ่า

ฆ่านายกฤษดาอ่อนน้อมอายุ สิบเก้า ปีจนเสียชีวิต
แล้วก็ทำร้ายนายพีรพงศ์เรืองจันทร์บาดเจ็บค่ะ
นายพงวิทย์เข้ามามอบตัวกับพลตำรวจตรีสุธิพงศ์วงปิ่น
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีการคุมตัวผู้ต้องหา
ค้นหาปืนที่ซ่อนเอาไว้ใต้ต้นไสใหญ่ในป่าละเมาะ

เพื่อนำไปเป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดีด้วย
พลตำรวจตรีสุทธิพงศ์เนี่ยนำตัวนายวิทย์มาสอบสวน
ต่อหน้าสื่อมวลชนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งนายวิทย์ก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดี
ให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงของการสอบสวน
แล้วก็เสียงคำสารภาพพร้อม
กันเลยค่ะ วิทย์รู้ไหมว่าตัวเองอยู่ตรงไหน รู้ครับ กลางถนนครับ ฮะรู้ กลางถนนเลย ก็เป็นไปตามที่กล้องวงจรปิดที่ ผมไม่อยากหนีครับ

ได้เห็นคลิปหรือยังว่าเป็นยังไงบ้าง

ก็รู้สึกเสียใจครับ แต่วันนั้นผมเมามาก
เคยมีปัญหาส่วนตัวกับคนชื่อเอิร์ธมาก่อนไหมคะ ไม่เคยครับ แล้วคือแค่ว่าเป็นกลุ่มเตาปูนเราก็ลงมือเลยเหรอคะ ก็ ทีพวกผม เขายังเหมารวมเลยครับ

ยิงพวกผมเนี้ยเขาไม่สนว่าเป็นใคร

พวกนี้เขาเหมารวม แต่ถ้าผมแต่ถ้าคืนนั้นเป็น

เฟสปลอมครับ

หนีอยู่ด้วยกันกับหมอครับ ผมอยากให้เพื่อนๆที่เหลืออยู่เข้ามอบตัวครับ บอกบอกหน่อยดิ แล้วแล้วให้ติดต่อใครอะ

ว่าเป็นคนลงมือชกต่อยเป็นคนแรก

เพราะว่าเห็นว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
มาพร้อมกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
และก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกับกลุ่มที่ตนเองนั้นไม่ถูก

ก็ไม่มีใครสนว่าใครเป็นใครไม่สนหน้าอิน

เจ้าหน้าที่นำตัวไปค้นหานะครับปืนลูกซอง
ที่ปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิดด้วย
และทางตำรวจก็ออกมายืนยันเช่นเดียวกันนะครับ

ตำรวจบอกว่าคาดว่าจะเพื่อเป็นการ
ปั่นป่วนยั่วยุการทำงานของเจ้าหน้าที่
แล้วเจ้าหน้าที่กำลังตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ
สำหรับผู้ที่ทำเฟสปลอมขึ้นมาแบบนี้นะครับ